ถ้าคุณมีวิกฤตชีวิตที่หาทางออกไม่ได้
ขอให้เราได้เป็นโอกาสในการช่วยเหลือครอบครัวของคุณ

เกมที่อาศัยเพียงความถนัด
รับทุนไปต่อชีวิตสูงสุดหนึ่งล้านบาท

สวัสดีครับและนี่คือรายการที่เป็นความหวัง

เกมต่อชีวิตเกมที่จะช่วยต่อลมหายใจ

คุณผู้ชมครับความหวังของลูกที่ดีทุกคน

ในวันที่ท่านเข้าสู่วัยชะลา
แต่ถ้าลูกเป็นคนที่ป่วยไข้

ภาระอันหนักหน่วงในการดูแลลูก

ก็ย่างเข้าสู่วัยชะลา
แต่การดูแลลูกก็ยังไม่สิ้นสุด
ยังคงทำหน้าที่นี้ต่อไป

หมอเขาบอกว่ามันเลือด
แม่กับเลือดพ่อเข้ากันไม่ได้ครับ
มีบุตรถ้าผู้ชายจะเป็นหมด

ถ้าผู้หญิงก็ห้าสิบห้าสิบครับ

ที่บ้านมีสมาชิกเจ็ดคนครับ
มีภรรยาชื่อโกะ

เฟรมแล้วก็น้ำมนต์

เพราะเป็นโรคเลือดตั้งแต่เกิด
มาก็ให้เลือดตลอดชีวิต

ถึงก็ตายครับเพราะหายใจไม่ออก

ก็รักษาเรื่อยจนถึงทุกวันนี้ครับ
ย ไวรัสตับอักเสบบี

ม้ามตัดตั้งแต่อายุหกขวบ
โรคหัวใจตรวจเจอเมื่อปีที่แล้ว
ก็ไม่เหนื่อยหอบปวดตามกระดูก

ผมต้องนอนหัวสูงเพราะมันหายใจไม่ออก

เหมือนอายุมากขึ้นรูปร่างเราก็จะเปลี่ยนไป
หลังจะค่อมปวดหลังง่าย
คนที่สองชื่อยุ้ยผู้หญิงไม่เป็นครับ
เลยสบายใจว่าคนที่สามคงไม่เป็นนักนะ

กล้องเกิดมาที่แรกก็แล้วดูดี
พอได้สักหนึ่งขวบท้องเชิบโตขึ้น
หมอก็บอกเป็นโรคแลซิเมียแน่นอน ร้อยเปอร์
ก็รู้สึกเสียใจเหมือนกันครับ

กับไวรัสตับอักเสบบี

มีอยู่วันหนึ่งวันนั้นคล่องนะครับ
เขาคานมาบอกพ่อผมไม่ไหวแล้วนะ

ผมไปคานไปเรียกพ่อให้พ่อพาไปหาหมอ
ทุ่มครึ่ง มันเหมือนจะหมดสติ

ห้า เฮ้ย เป็นอะไรเนี่ย
ผมก็ไปเรียกหาจ้างรถ

กล้องอยู่กลางแล้วก็แม่เขาอยู่หลังประกบไป
วันนั้นต้องขับมอเตอร์ไซค์ไปยี่สิบกว่าโล
พาลูกไปโรงพยาบาลท่าตะโก

เมื่อประมาณหกปีที่แล้ว
แม่โกะก็มาเป็นมะเร็งเต้านม

คำดูมันปวดหน้าอก
ก็คำดูว่ามันมีตุ่มเป็นก้อนขึ้นมา
เขาก็บอกเป็นมะเร็งร้อยเปอร์เซ็นต์เลย

แย่มากตอนให้คีโม

ผมก็ล่วงใจจะขาดอะ
ก็บอกแม่สู้โรคนี้ก็หาย

เอาข้าวกินเช็ดตัว

เป็นห่วงครับรักด้วย

ตอนนี้ทำโรงงานเฟอร์นิเจอร์

ค่าน้ำค่าไฟให้ลูกไปโรงเรียน
อยากช่วยจ้ะภาระเราก็ต้องส่งลูกด้วย
ความหนักก็คือต้องหาเงินให้ได้ครับ

แล้วก็ไปนาไปช่วยตาตั้งเครื่อง
ช่วยนิดๆหน่อยๆก็ยังดีครับ

เป็นห่วงครับและอยากให้ตาเขาพักบ้างครับ

เขาบอกว่าจบมสามแล้วจะหยุดเรียนมาช่วยตา

ดูตานี่ถ้าไม่มีความรู้แล้วก็จะลำบาก
ให้เขาตั้งใจเรียนต่อไป
ถ้าตายังทำไหวตาจะส่ง

เดือนนึงไปให้เลือดสองครั้งครับ

ไปจอดหน้าปากซอยแล้วก็ขึ้นรถเมย์ครับ
เวลาให้เลือดใช้เวลา ห้า ชั่วโมงครับ
ค่ารถเมย์คนละยี่สิบสองบาทสองคนก็
สี่สิบสี่ พวกเราอยากช่วยกันประหยัดครับ

อยากให้ลุงค้อนกับน้ากล้องสู้ๆครับ
น้ำมนต์เป็นกำลังใจให้ครับ สู้ๆนะครับ
สงสารเขาแล้วก็สอนให้เขาสู้
ไหนเราเกิดมามันหลีกเลี่ยงไม่ได้แล้ว
ก็ต้องสู้กันไปกับพ่อ
ที่ผมอยากมาเล่นรายการเกมต่อชีวิต
เพราะอยากจะปลดหนี้จากธกสครับ
ส่วนหนึ่งก็จะเก็บไว้ไปรักษาลูก
สองคนเพราะต้องรักษาทุกเดือนนะครับ

สำหรับแม่ เขาคือลูกที่สมบูรณ์แบบ
ผมอยากบอกกับพ่อกับแม่ว่าผมรักพ่อกับแม่มาก
อยากจะขอบคุณทุกอย่างที่ทำให้มาตลอด
แม้เลือดของผมจะไม่สมบูรณ์
แต่ก็เป็นเลือดของพ่อกับแม่ครับ

จากความไม่สมบูรณ์ของเม็ดเลือดที่ได้จากพ่อและแม่
แต่ความรักที่พ่อแม่มีให้เขา
และเขามีต่อพ่อแม่มันสมบูรณ์เหนือสิ่งอื่นใด
เราไปพูดคุยกับครอบครัวพ่อแทนจากนครสวรรค์
อยู่บนเวทีชีวิตแห่งนี้แล้วครับ
สวัสดีครับ แม่สวัสดีนะสวัสดีนะสวัสดีครับพี่ชีวิตครับ สวัสดีครับ พ่อรู้มาก่อนไหมครับ
ว่าจริงแล้วเลือดพ่อกับแม่เนี่ย
ถ้าเข้ากันไม่ได้มันจะมีผลต่อลูกน้อย

ตอนนี้มีสุนทรพอเขาเกิดมาประมาณหนึ่งหนึ่งขวบนะครับ
ท้องเขาจะค่อยโตขึ้นมาโตขึ้นมา

หมอก็เจาะเลือดผมกับเลือดแม่
เขาบอกลุงมีมีลูกมาได้อีกแล้วนะ

แต่ตอนนี้ทำไมพ่อรู้แล้วว่าอาการที่มันเสี่ยงต่อการมีลูก
เพราะคุณหมอเตือนแล้วว่าถ้ามีลูกชาย
ร้อยเปอร์เซ็นต์คือจะต้องมีผลทาราซิเมียอีก
เพราะอะไรพ่อถึงกล้าเสี่ยงให้มีน้องกล้องขึ้นมาอีก
ผมคิดว่า คนพี่นี่ทำงานไม่ไหว
ปล่อยให้มีสักคนนึงได้มาแทนไอ้ไอ้คนหัวปีนี่
เชื่อว่าคงถ้าเกิดมาคงจะไม่เป็นแล้ว

ตอนเขาเกิดก็คนเด็กดีนี่แหละ

แต่เสียใจแล้วก็ต้องสู้ต่อ

เห็นในเรื่องราวชีวิตนะครับ
มันมีอยู่วันหนึ่งที่บอกว่าใคร
ใครที่เป็นคนที่แบบแน่นหน้าอกแน่น

อาการเป็นยังไงนะเล่าให้เราฟังสิ
มันเหนื่อยครับเป็นไข้

แล้วก็คานไปหาเขาบอกเขาไปหาหมอ

ถ้าช้ากว่านี้สักครึ่งชั่วโมง จะตายเอาที่เขาว่างั้น

หลังจากวันนั้นว่าต้องดูแลรักษาเขายังไง

พ่อเขาก็ต้องให้เลือดทุกเดือนทุกเดือนอย่างนี้
พ่อได้รายได้มาจากไหน

ใครจ้างไหนไปทุกอย่างทำทุกอย่างเลยครับ
ฉีดยา หว่านปุ๋ยอ้อยปุ๋ยข้าว
สารพัดครับแต่แล้วแต่เขาจะจ้าง
ผมเชื่อเลยนะว่าพ่อเข้มแข็ง
แต่ถามจริงมีไหมที่มันไม่ไหวจริงแล้ว

วันนั้นนึกท้อบอกผมจะหนี

ไปเรื่อยแต่ตัวผมผมกลับจะไปเรื่อยแต่
หันกลับมาเห็น

ถ้าผมไปทั้งคนเดียวจบ
สู้นะพ่อนะ ครับผม

แม่ก็ยังเป็นอีกเรี่ยวแรงที่ช่วยพ่อได้ใช่ไหมครับ

เมื่อก่อนตอนที่แม่ดีแม่ยังไม่ป่วยแม่ทำอะไรบ้าง

เมื่อก่อนนี้ใช้แค่วงว่านปุ๋ยก็ไปกับเขา
หว่านปุ๋ยรับจ้างหว่านปุ๋ยได้ย่าอ้อยได้ย่าข้าวโพด
แล้วแม่มาเจอว่าตัวเองป่วยปีไหนครับ
ปีมาแล้วเนี่ยที่เป็นโรคมะเร็ง

ตัดเต้านมออกไปแล้วให้คีโมแล้ว ก็ไปฉายแสงแล้ว

อาการแม่เป็นยังไงบ้างดีขึ้นไหม
ตอนนี้ มันตากแดดไม่ได้ตากแดดแล้วมัน มันคันมันขึ้นตุ่ม
ก็เลยไม่สามารถที่จะขับรถพาลูกเต้าไปหามดหาหมอได้นะครับ
ก็อยู่ได้แต่บ้านเป็นแม่บ้านเล็กน้อย
เห็นบอกว่านะมีเรื่องน่ารักเกิดขึ้นในบ้านด้วยนะ
เขาไม่สามารถที่จะไปทำงานนอกบ้านได้
แต่เขาเป็นเชฟประจำบ้าน

จะเป็นคนทำอาหารการกินเหรอพ่อเหรอ?
ครับตอนตอนเช้าน้องสกัดสาวก็จะทำ
เย็น สุนทรในธรรม
ผมกลับมาจากนาก็ได้กินเลยครับ

เมนูอะไรที่เราคิดว่าเราทำอร่อยที่สุด

พี่ยุ้ยมาถึงพี่ยุ้ยบ้าง
เป็นลูกสาวคนเดียวภายในบ้านเป็นคนกลาง จ้ะ
ยุ้ยเราแบ่งเบาหน้าที่ก็คือดูแลอะไรเขาบ้างในบ้าน

เขา ทำอะไรไม่ไหวแล้วก็จะช่วยเขาอะจ้ะ
อย่างถ้าเขาลุกมาหาข้าวกินไม่ไหวอย่างนี้
ก็เอาไปให้เขาได้
ตอนเช้าก็จะแบ่งเบาคือทำกับข้าวตอนเช้าหมด
น้ำมนต์ช่วยแบ่งเบาภาระในบ้านอะไรได้บ้าง
เด็กสองคนหนูทำอะไรเฟรมทำอะไรลูก
พวกล้างจาน

ขุดดินปลูกอะไรปลูกพวกผักอะไรไปเรื่อย
น้ำมนต์ล่ะครับช่วยอะไรบ้างครับกลับมาจากโรงเรียนแล้ว
เข้ามาโรงเรียนทำการบ้านแล้วก็ช่วยตาเอาของจากจากลุงครับ

คุยภาษาลูกเทพซะแล้ว
อะไรอีกทีสิลูกช้าทำอะไรบ้าง
กลับมาจากโรงเรียนแล้วก็ทำการบ้านครับ

แล้วก็ช่วยตาเอาของลงกับจากรถอีแต๊กครับ

สนิทกับลุงป้าเรียกยังไงกันนี่คือ
เรียกลุงทรแล้วก็เรียกนากล้อง

ถ้าเขาไปหาหมอแล้วถ้าเขามีเงินเขาก็จะซื้อพวกลูกชิ้นไส้กรอกอะไรมาให้ผมกินกับน้องครับ
เขาก็ยังห่วงเราเนอะแล้วเราล่ะลูกห่วงอะไรนะกับลุงบ้าง
ห่วงเรื่องโรคคาลัสซีเมียนี่แหละครับ
อยากให้เขารักษาตัวดีกินยาให้ครบ
กินอาหารให้มีประโยชน์ทำตามที่หมอสั่งทุกๆอย่างครับ
สุนทร เห็นอะไรในรายการเราทำไมถึงตัดสินใจสมัครมาครับ
ในการช่วยเหลืออยากหมดหนี้ให้พ่อครับ

ผมเอาที่บ้านไปจำนองทกศอยู่ครับ
แล้วก็เอาเงินออกมารักษาลูกสองคนบ้าง
ส่วนหนึ่ง ส่วนหนึ่งครับแล้วก็อีกส่วนหนึ่งก็ไปลงทุนดำนาครับ
ทำนาที่ว่าเจ็ดสิบไร่เนี่ยเหรอครับครับ
อันนี้ไปโดนน้ำท่วมหมดไม่ได้คืนขาดทุน
จนปัจจุบันนี้บ้านและที่ของเราก็ยังติดอยู่กับทกศอยู่ ครับผม
ถ้าวันนี้ได้เงินไปก้อนหนึ่งพ่อคิดว่าจะเอาไปต่อลมหายใจอะไรก่อนครับ
เอาไว้รักษาสองคนหมอเขาบอกรักษาจน ตลอดชีวิต
ผมก็จะรักษาเขา คุณผู้ชมครับความรักที่สมบูรณ์สะท้อนออกมาจากหัวใจไม่ใช่ร่างกาย
ช่วงหน้าครับเรามาเอาใจช่วยและเป็นกำลังใจให้กับครอบครัวของพ่อแทนจากจังหวัดนครสวรรค์
ให้พิชิตโจทย์คำถามสี่ข้อว่าจะสามารถลุ้นเงินล้านกลับไปบ้านได้หรือไม่
สักครู่เดียวในเกมต่อชีวิตครับ
สำหรับเรื่องนี้ก็คือประกอบเก้าอี้จำนวนหนึ่งตัวภายในเวลาสองนาทีครึ่งครับ